ไปที่จังหวัดกาลสินค่ะมีผู้หญิงคนนึง
อายุสักประมาณสี่สิบห้าสิบได้ค่ะเธอป่วยค่ะ

คือนั่งก้มหน้าอยู่ตลอดเวลาเหมือนมีอะไรมากดทับอยู่ข้างหลัง

ไปโรงพยาบาลก็ไม่หาย
คือคุณหมอก็ให้กินยาเหมือนยาคลายเครียด

มีคนในพื้นที่บอกว่าสงสัยผีปอบเข้าสิงแน่เลย

แต่สุดท้ายก็ไม่หายเขาทำวิธีการนี้ค่ะ
ทำพิธีรำขอขมาผีบรรพบุรุษปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้

เหมือนไม่เคยป่วยมาก่อนเลย
ภาพนี้นะคะเป็นการทำพิธีไล่ผีปอบค่ะ
ชาวบ้านท่างามหมู่หกตำบลสำรานอำเภอสามชัยจังหวัดกาลสิน
เชิญหมอสูตรหมอธรรมมาทำพิธีขับไล่ผีปอบออกจากร่างผู้หญิงคนนี้นะคะ
แต่ก็ยังมีอาการชักเกร็งยังมีเสียงร้องอยู่
ชาวบ้านก็ต้องพยุงตัวแต่ก็เชื่อว่าผีปอบออกจากร่างไปแล้วนะ
แต่ผีปอบไปเข้าชาวบ้านเสื้อสีขาวอีกคนนึงแทน
คือคนที่ถูกผีปอบเข้าคือคนที่นั่งหลังงองออยู่ที่ท่านเห็นในภาพตอนแรกนะ
แต่ระหว่างทำพิธีเสื้อขาวคนนี้ กลับมีอาการขึ้นมา โดนแทน
คนที่นั่ง ก้มหัว ค่ะ เสื้อสีดำใช่ไหมคะ อ๋อ
ที่นั่งโยกอยู่มุมด้านบนขวามือเห็นไหมเห็นไหมที่นั่งตบมือ
เขาก็ดันกันอยู่หลายคนอะเนาะ อ่า ใช่ใช่อันนี้คนแรกคนแรก
แล้วก็ผีปอบไปเข้าคนเสื้อขาว อันนี้คนนี้

แต่เขาบอกว่าพิธีนี้ที่เขาทำเนี่ยจับผีปอบได้แปดตัวนะคะ
แต่คนที่ป่วยที่บอกค่ะคนแรกที่ป่วยอาการไม่ได้ดีขึ้น
ก็ยังเป็นเหมือนเดิม ยังเป็นเหมือนเดิมก็อย่างที่เห็นในภาพ

ผู้หญิงเสื้อดำเขาก็ยังนั่งก้มยังโยกอยู่ไง
คือมันยังไม่หาย ทีเนี้ยค่ะ แล้วทำยังไงทีนี้
ทางครอบครัวทางญาติญาติก็บอกว่างั้นใช้วิธีแบบโบราณ
นำของขาวหวานเหล้าขาวมะพร้าวข้าวตอกดอกไม้มาทำพิธี

แล้วระหว่างที่หมอแคนกำลังเป่าแคน
ผู้หญิงคนนี้ที่ป่วยอยู่ที่นั่งก้มนั่งโยกอยู่

อันนี้คนเท่าคนแก่เขาทำพิธีให้ใช่ไหม
นางสาวสิริรัตน์มีนารัฐอายุยี่สิบปีเป็นหลานสาวของผู้หญิงที่เขาป่วยนะคะ
เขาบอกว่าน้าป่วยแล้วก็นอนสมเจ็ดแปดวันแล้ว
ค่ะก็ ก้มหน้าอยู่ตลอดเวลาเหมือนมีอะไรมากดทับหลังอยู่
นะคะ นี่คนที่รำเห็นไหมคะเขาหาย
จากเดิมที่นั่งหลังคล่อมแล้วก็โยกเขาขึ้นมารำอย่างนี้

ส่วนคนที่นั่งอยู่คือคนที่ทำพิธีให้
พ่อใหญ่สว่างผู้นำทำพิธีรำขอขมาผีบรรพบุรุษบอกว่า
ก็ทำพิธีแบบนี้ก็เป็นวิธีที่ถูกต้อง
คือก่อนหน้านี้ทำไม่ถูกวิธี
ต่อให้ไล่ผีปอบไปได้ผีปอบก็เข้าร่างคนอื่น
แล้วตัวคนป่วยก็ไม่ได้หายป่วยไง
เขาก็เลยบอกว่าต้องทำพิธีแบบนี้ให้คนป่วยใส่ชุดผ้าพื้นเมือง
สร้อยทองคำแหวนทองคำแล้วก็มีหมอแคนเป่าแคนทำนองดั้งเดิมเป็นจังหวะ
เพื่อให้ผู้ป่วยลุกขึ้นมาฟ้อนรำบูชาวิญญาณบรรพบุรุษ
แล้วกราบขอขมาสามีถึงจะหายป่วย

ญาติญาติบอกว่าเขาหายเลยค่ะหายป่วยเลยครับ
ก็เป็นความเชื่อของคนในพื้นที่เขานะคะ